แถลงแล้วของกองทัพอากาศนะครับว่าพบซากเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็พบผู้เสียชีวิตเป็นนักบินสองนายแล้วก็ช่างเครื่องอีกหนึ่งนายนะครับ
หลังจากในช่วงเช้าสายแบบนั้น
ก็จะเป็นขั้นตอนของการลำเลียงศพของผู้เสียชีวิตทั้งสาม
มาอย่างภาคพื้นโดยสามารถลำเลียงได้โดยทางเท้า
เพราะอะไรเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถขึ้นไปได้

แต่ว่าขั้นตอนการปฏิบัติในการลำเลียงศพผู้เสียชีวิตทั้งสามนายเนี่ย
ลงมาอย่างภาคพื้นเป็นอย่างไร
เราต้องสอบถามจากผู้สื่อข่าวของเราที่รายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
คุณอารยาโภจานะครับผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากอำเภอแก่งหางแมวที่จังหวัดจันทบุรีเชิญครับ
และจนถึงขณะนี้นะคะร่างของสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องนั้น
ยังไม่สามารถที่จะลำเลียงลงมาได้
นะคะเนื่องจากว่ายังติดปัญหาเรื่องอุปสรรคของการลำเลียงค่ะ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นพบศพแล้วก็พบเครื่องของเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะร่างของทั้งสามนั้นยังคงอยู่ที่ศูนย์เรด้าค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะได้พบร่างของสองนักบินนะคะและหนึ่งช่างเครื่อง
รวมถึงเฮลิคอปเตอร์นะคะที่อยู่ห่างออกจากจุดศูนย์เรด้าไป
เพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
ในขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะยังคง ให้ร่างของทั้งสามท่านนั้น

เนื่องจากว่ายังรอคอยเรื่องของการลำเลียงลงมาจากศูนย์เรด้านะคะในขณะเดียวกันค่ะ
ก็ทำให้ทางพลอากาศเอกสุทธิพงศ์อินซียง
ผู้บัญชาการกรมควบคุม
การปฏิบัติการทางอากาศนั้นนะคะ
ตัดสินใจค่ะที่จะให้นักบิน ทั้งสองท่านนะคะ
และอีกหนึ่งช่างเครื่องนั้นถูกลำเลียงลงมาด้วยทางเท้าค่ะ
จากนั้นค่ะกรมอากาศโยธินนะคะ
จะนำรถขึ้นไปยังจุดที่สามารถขึ้นไปรับกำลังพล
เคลื่อนย้ายร่างของทั้งสามคนนั้นลงมาค่ะ
จากนั้นนะคะก็จะนำร่างของทั้งสามคนนั้น
ตรงไปที่โรงพยาบาลศิริกิจค่ะของกองทัพเรือ
ที่อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
เพื่อที่จะทำการตกแต่งศพค่ะ
จากนั้นนะคะก็จะลำเลียงมายังที่สนามของกองบินของกองทัพเรือค่ะ
เพื่อที่จะตั้งแถวกองเกียรติยศ
จากนั้นค่ะก็จะนำขึ้นเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ มายังที่กองบินหกของกองทัพอากาศนะคะ
เพื่อที่จะให้ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ในขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการค้นหาเฮลิคอปเตอร์นะคะบนเขาชะเมานั้น
ก็มีเจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติภารกิจอยู่
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าบางส่วนนั้นจะเริ่มทยอยเดินเท้ากันลงมาแล้วนะคะ
โดยเฉพาะตามกำลังของทางมณฑนทหารบกที่สิบเก้า
มณฑนทหารบกที่สิบสี่ทหารพรานที่สิบสามและนาวิกโยธินค่ะ
ทยอยกันลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยังคงเหลือกำลังเพียงบางส่วนโดยเฉพาะของอากาศโยธิน
เพื่อที่จะรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจากตำรวจนั้น

และ จากนี้ไปค่ะก็จะมีการจัดระบบเรื่องของ
การขึ้นไปบนพื้นที่เขาชะเมา
เพื่อที่จะทำการพิสูจน์ทราบ
ในเรื่องของสาเหตุของการตกต่อไปค่ะ

ในตอนนี้นะคะครอบครัวของทางนักบินที่หนึ่งนะคะ
ก็ได้ทราบข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยเฉพาะน้องชายค่ะได้แจ้งไปยังครอบครัวค่ะ
ซึ่งสร้างความโศกเศร้าเสียใจแก่ครอบครัว
และรวมถึงนักบินที่สองและช่างเครื่องด้วยนะคะ
ในขณะที่พ่อและแม่ของนักบินที่หนึ่งนั้น
ได้เดินทางนะคะมาที่จันทบุรีค่ะ
ในขณะนี้นะคะแล้วก็ได้เดินทางกลับออกไปแล้ว
เพื่อที่จะไปรอรับร่างของลูกชายที่โรงพยาบาลสัตหีบ
ขณะที่ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
น้องชายนั่นก็คือนาวาตรีกิติพันธ์นะคะ
ได้เดินเท้าเข้าไปเพื่อที่จะหาพี่ชายของตัวเองค่ะ
และก็ยังไม่ทันที่จะได้พบ
นะคะก็รับทราบข่าวจากทางอากาศโยธินนะคะ
ว่าทางพวกเขานั้นได้พบเจอ ร่างของพี่ชาย
และก็เฮลิคอปเตอร์ตอนเมื่อเวลาสิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีของวันนี้นะคะ
จึงทำให้ตัดสินใจเดินทางกลับลงมาค่ะ

ในขณะที่ทางน้องของ ทางนักบินที่หนึ่งนั้นนะคะ
ก็ยังอยู่ในอาการเสียใจค่ะ
ในขณะที่กองพลนาวิกโยธินนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการทำพิธีบวงสวงนะคะ
เพื่อที่จะให้เจ้าป่าเจ้าเขานั้นเปิดเส้นทาง
หลังจากนั้นก็มีการพบร่างของ กำลังพลของกองทัพอากาศทั้งสามคนค่ะ

ซึ่งเป็นหนึ่งในสังกัดกองพลนาวิกโยธินนะคะ
ก็ได้รับคำปลอบใจค่ะจากทางผู้บัญชาการ
แล้วก็ให้กำลังใจจากทางเพื่อนของนาวิกโยธินด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกของทางนาวาตรีกิติพันธ์กันค่ะ
ใครเป็นคนแจ้งให้รับทราบว่าเขาเจอพี่ชายเราแล้ว
ก็ทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางอะไรต่างครับ

ตอนนั้นตืออยู่ตรงจุดไหนล่ะครับที่ขึ้นไป
อยู่ที่เนินประมาณห้าหกร้อยแล้วครับ
ก่อนจะเกือบถึงพื้นที่เป้าหมายครับ
ทีนี้ได้ประสานแล้วก็คุยกับทางครอบครัวยังไงบ้างครับ

ก็บอกท่านท่านแล้วครับว่าว่าไปแล้วครับครับ
แล้วทีนี้ในส่วนของคุณแม่เนี่ยครับทำยังไง
คงต้องให้ทางครอบครัวเขาคุยกันอีกทีครับ
เดี๋ยวบ่ายนี้ท่านมาครับก็เดี๋ยวค่อยคุยกับท่านอีกทีหนึ่ง
คุณแม่กับคุณพ่อจะมาที่นี่ใช่ไหมครับ

เราจะมาจุดตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันอีกทีนึงว่าจะไปจุดไหนยังไง

แน่นอนว่าการเสียชีวิตของพี่ชายเราเนี่ย
คือเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ไปอย่างสมเกียรติของทหาร
อยากให้น้องพูดถึงพี่ชายคนนี้สักนิดนึงครับ

หนุ่มทำเต็มที่แล้วครับอดทนที่สุดแล้ว

ยังมีหลานอยู่อีกหนึ่งคน

ก็ นะต้องอยู่เป็น

เป็นกำลังหลักของที่บ้านต่อไป

ค่ะก็ในฐานะที่พูดถึงตัวแทน
การเป็นตัวแทนของทหารทุกคนที่
แน่นอนว่าการเป็นทหารเนี่ยมันเลือกแล้วล่ะว่า
เราต้องบางส่วนอาจจะต้องเจอแบบนี้ค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรถึงทหารทุกคนบ้างไหมคะว่ามัน
มันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ได้ทุกครั้ง

เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีใครเสียใจ

พี่ผมเขาได้ประดับหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันครับ
แล้วก็ตัวเองด้วยครับเท่านั้นครับ
ค่ะภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพแผนที่ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้ค่ะจะเป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งอยู่ลึกลงไปถึงสรรเขาถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
ก็มีซากเครื่องบินพื้นที่วงกว้างนั้นเป็นป่ารกชัดค่ะ
เครื่องถูกใบพัดตัดต้นไม้หลายสิบต้นขาดกระจุยเลยทีเดียวนะคะ

ส่วนศพนั้นก็อยู่ไม่ห่างจากเครื่องมากนักด้วยนะคะ
ในขณะที่ทางผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะคะ
ก็พร้อมสนับสนุนค่ะในเรื่องของการที่จะลำเลียงศพด้วยนะคะ
ในขณะที่การสนับสนุนสนามบินเพื่อที่จะให้ลำเลียงศพทั้งสามท่านนั้น
กลับไปที่กองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ
ฟังเสียงของผู้บัญชาการนาวิกโยธินกันค่ะ
ในนามของนอยอออันที่จริงแล้วในนามของนอยอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
พูดได้ว่าในนามของกองทัพเรือนะฮะในกองทัพเรือเนี่ยได้ให้ความ ให้ความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องนี้มากนะฮะแล้วก็ได้สั่งการให้ กพชตนะฮะส่งกำลังเข้ามาสนับสนุน ทางกองอำนวยการ เป็นกองอำนวยการร่วมที่นี่นะครับเราก็เข้ามาตั้งแต่วันแรกที่ได้รับข่าวก็ แล้วก็เพิ่มกำลังขึ้นมาโดยตลอดนะเพื่อที่จะให้การดำเนินการเนี่ยเป็นไปได้อย่างด้วยรวดเร็ว
สำหรับชุดปฏิบัติการเนี่ยเราก็ได้รับการประสานให้ นำชุดลาดตระเวน
ที่มีความสามารถในการไต่เขานะฮะแล้วก็ชำนาญในประเทศเนี่ยเข้ามาในพื้นที่นี้ด้วยนะฮะ
นอกจากนั้นเราก็สนับสนุนเครื่องมือที่เรามีอยู่ทุกชนิด
ไม่ว่าจะเป็นโดรนแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่จะสนับสนุน
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จอดเฮลิคอปเตอร์การสนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงต่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับการประสานเนี่ยกองทัพเรืออยู่ในขีดความสามารถของกองทัพเรือ
ที่จะให้กรกตสนับสนุนเรายินดี ที่จะให้การสนับสนุนทุกประการ
ก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากของประเทศของเรา
ยังไงเราก็ต้องให้ความร่วมมือในการช่วยเหลืออย่างเต็มที่อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนก็ดีนะฮะ
เราก็ให้การช่วยเหลือเช่นเดียวกันเมื่อเกิดภัยที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็จะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศ
หรือพี่น้องประชาชนในแก่งแมวนี้นะครับ
จะเห็นได้ถึงความสามัคคีกันอย่างมากในการที่ดำเนินการในการครั้งนี้
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะแต่ว่าก็ต้อง กล่าวว่าคำว่าเสียใจนะครับ
ในการที่เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตของผู้ประสบภัยได้นะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยินดีที่ได้พบในเร็ววันนี้
เพื่อจะนำผู้เสียชีวิตที่ เสียชีวิตเรียกว่าอย่างสมเกียรติชายชาติทหารนะฮะไป
ประกอบพิธีในวันนี้นะที่ ที่ดอนเมืองนะเอาไปดอนเมืองก่อนนะ

ค่ะณเวลานี้นะคะร่างของทั้งสามคนนั้นยังไม่ถูกลำเลียงมาค่ะ
เพราะฉะนั้นณตอนนี้ต้องบอกว่าต้องเอาใจช่วยทางชุดปฏิบัติการ
ที่อยู่บริเวณด้านบนสรรเขาของเขาชะเมานะคะ
ว่าจะสามารถลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามคนนั้นลงมาด้านล่างได้ในเวลาเท่าไหร่นะคะ
เนื่องจากว่าขณะนี้นั้นปริมาณฝนด้านบนนั้นถือได้ว่าตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะ
และประกอบกับร่างกายของทางกำลังพลที่ขึ้นไปบริเวณด้านบนนั้นค่อนข้างอ่อนล้านะคะ
อากาศโยธินก็จะสนับสนุนรถขึ้นไปยังจุดที่รถสามารถขึ้นได้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
เพื่อที่จะนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่ดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะเป็นความเคลื่อนไหวที่ตำบลพวาอำเภอแก่ง หางแมวนะคะจังหวัดจันทบุรีค่ะ

ยานะฮะติดตามรายงานความคืบหน้ามาตลอดนะครับ
สำหรับกรณีนี้ก็ถือว่าสภาพฟ้าฝนยังคงเป็นอุปสรรคในการที่จะเดินเท้าลำเลียงศพของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็คุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอมาจำนวนเยอะมากนะครับ
แล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติหลังจากที่ลำเลียงศพลงมาได้
ก็จะนำเดินทางไปที่อำเภอสัตหีบที่จังหวัดชนบุรี
เพื่อไปที่โรงพยาบาลสัตหีบก่อน
จากนั้นก็จะมีการตั้งแถวเกียรติยศ
แล้วก็จะเคลื่อนย้ายศพมาที่กรุงเทพมหานคร
นี่จริงแล้วตามเวลาก่อนหน้านี้ที่มีการคาดหมายกัน
ก็คือในช่วงเย็นประมาณห้าโมงนี้
แต่เชื่อว่าจากการที่ลำเลียงศพของผู้เสียชีวิต

ก็จะทำให้เกิดความล่าช้าเกิดขึ้นอีกนะครับ

ก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่อีกหนึ่งจุดนะคะคุณผู้ชม
ก็คือที่ท่ากัศยานทหารสองกองบินหก

เพื่อรอที่จะรับศพของลูกทัพฟ้าทั้งสามเนี่ยนะคะ

เรามาติดตามบรรยากาศรวมถึงการเตรียมความพร้อมนะคะ
กับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่รายงานจากกองทัพอากาศดอนเมืองเชิญค่ะ
จนถึงขณะนี้นะคะทางกองทัพอากาศยังไม่สามารถ
กำหนดเวลาที่ชัดเจนได้ว่า

จะเดินทางมาถึงจุดนี้ในเวลาเท่าไหร่นะคะ
แต่เบื้องต้นก็มีการเตรียมพิธีรับศพอย่างสมเกียรติค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่กองทัพอากาศ
จะใช้รับศพนาวาอากาศตรีพระศิษย์เตชะเซน
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างนักบิน
และพันอากาศเอกวิสุทธิ์พุทธรักษาช่างเครื่อง
ตกบริเวณรอยต่อเทือกเขาชะเมาอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง
และเขาวงตำบลภาวะอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
โดยตามกำหนดการที่กองทัพอากาศแจ้งกับสื่อมวลชน

แต่ยังไม่สามารถกำหนดเวลาที่แน่ชัดได้
เพราะขึ้นอยู่กับการลำเลียงศพออกจากพื้นที่
เบื้องต้นกองทัพอากาศโดยพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้มอบหมายให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นตัวแทนรับศพของนักบินและช่างเครื่องในค่ำวันนี้ด้วย
ทางกองทัพอากาศแจ้งนะคะว่าร่างของทหารทั้งสามนายจะถูกนำไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลภูมิพลก่อน
เพื่อรอกำหนดการบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ
ล่าสุดนะคะบรรยากาศที่ท่าอากาศยานสองกองบินหกแห่งนี้
มีสื่อมวลชนจากทุกสำนักค่ะมารอทำข่าว
ขณะเดียวกันก็ยังไม่พบว่าญาติของนายทหารทั้งสามนายนะคะเดินทางมารอรับศพ
แต่คาดว่าน่าจะเดินทางมาถึงในช่วงเย็นของวันนี้
หากมีความเคลื่อนไหวจากจุดนี้จะรายงานให้ทราบอีกครั้งค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท่าอากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองค่ะ